มหาวิทยาลัยรามคำแหงสองหัวหมาก
ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่มีคนนั้นไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งคึกคัก
ตั้งแต่เลือกตั้งล่วงหน้าเลยนะครับ
อาทิตย์ที่แล้วเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม
เพราะว่าเป็นจุดหน่วยเลือกตั้งกลาง

ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
คุณผู้ชมครับไปดูบรรยากาศการลงคะแนน
ล่าสุดนี้ครอบครัวชินวัตรก็พากันไป

คุณสิริวัณรักษัตริย์ครับมีรายงานสดเข้ามา
หน่วยเลือกตั้งที่ สิบห้า ลานกีฬาหนึ่ง
เคหธานีสามเชิญครับ
คุณสิริวัลคะ ค่ะ
บรรยากาศที่หน่วยเลือกตั้งสิบห้าที่ครอบครัวชินวัฒน์

นางสาวแพทองทานพร้อมกับครอบครัว
เพิ่งจะเดินทางออกจากหน่วยเลือกตั้งไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ

ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันสำคัญวันนี้ค่ะ

และนางสาวพินทองทาชินวัฒน์คุณากรวง
เดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งที่สิบห้า
ที่ลานกีฬาเคหะธานีสามค่ะ
โดยนางสาวแพทองทาน อยู่ในรายชื่อ
ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลำดับที่สี่ร้อยห้าสิบสี่ค่ะ

และนางสาวพินทองทาลำดับที่ สี่ร้อยห้าสิบห้า ค่ะ
หลังจากใช้สิทธิ์เลือกตั้งเสร็จสิ้นนะคะ
นางสาวแพทองทานก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะ
เชิญชวนให้คนไทยมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันนี้นะคะ
โดยบอกว่าวันนี้เป็นวันสำคัญนะคะ
จะมีการเลือกตั้งเปิดหีบตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ
แต่ก็อยากจะขอให้หลายคน อยากจะขอให้หลายคนนะคะ
อย่าเดินทางไปใช้สิทธิ์ใกล้เวลามากเกินไปนะคะ
ก็คือเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาเนื่องจากว่ากลัวจะเกิดความแออัดที่หน้าหน่วยเลือกตั้ง
และทำให้เสียสิทธิ์ในการใช้สิทธิ์ในวันนี้ค่ะ
ส่วนด้านของสีหน้าของนางสาวแพทองทานวันนี้นะคะ
ก็มีสีหน้าที่สดชื่นค่ะมาพร้อมกับครอบครัวนะคะ
โดยมีสามีค่ะนายปีดก สวัสดีนะคะมาให้กำลังใจ
แล้วก็วันนี้ค่ะมีแฟนคลับในหน่วยเลือกตั้ง
มาให้กำลังใจแล้วก็มีการส่งยิ้มให้กับครอบครัวชินวัฒน์ด้วยค่ะ
สำหรับเขตเลือกตั้งนี้นะคะมีจำนวนผู้ใช้สิทธิ์ทั้งหมด
รวม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า คนค่ะประกอบด้วยหน่วยที่สิบห้า
ก็มีทั้งหมดแปดร้อยแปดสิบเก้าคนนะคะ
เรื่องของการใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันนี้นะคะ
หลายคนก็ออกไปใช้สิทธิ์ตั้งแต่เช้าค่ะ
นางสาวแพทองทานก็บอกว่าวันนี้ถือเคล็ดนะคะ
กลับพ่อกลับแม่กราบทั้งคุณพ่อคุณแม่เพื่อถือเลิกถือชัย
ในการออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะส่วนเรื่องอื่น
ยังไม่ได้มีการพูดคุยกับผู้เป็นพ่อหรือว่านายทักษิณชินวัฒน์นะคะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้มีการพูดคุยไปค่ะ
และนี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่หน่วยเลือกตั้งที่ สิบ

รายงานสดจากลานกีฬาเคหะสามค่ะ